คุณผู้ชมอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะลูกบ้านคอนโดหนึ่งเนี่ย
คือเธอกำลังจะขึ้นไปบนห้องของเธอ
แต่คราวนี้เธอลืมหน้ากากอนามัย
ทีนี้กฎของคอนโดนี้ลูกบ้านต้องใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้ง
แล้วก่อนจะขึ้นตึกเนี่ยรอปภก็ห้ามเลย
แล้วก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นกฎก็ชี้แจง ปรากฏว่าเกิดการโต้เถียงกันค่ะครับ
ลูกบ้านก็ยืนยันก็ห้องฉันอยู่ข้างบน
หน้ากากอนามัยก็อยู่ข้างบนปกติฉันใส่ทุกครั้งแค่ครั้งนี้ฉันลืม
ทีนี้พอเถียงกันแล้วมันก็มีการพูดจา
เหมือนกับเชิงดูถูกว่าเป็นรอปภมาสั่งได้ยังไง

คุณผู้ชมคะคลิปนี้นี่แหละที่เขามีการแชร์กันในโลกโซเชียล
แล้วก็กลายเป็นข่าวเป็นคราวนะคะซึ่งก็เป็นการเถียงกัน
คือตัวสามีภรรยาเนี่ยก็พูดโวยวายใส่รอปภคอนโดนึง
เพราะว่ารอปภเขาเตือนไงให้ใส่หน้ากากอนามัย

เดาว่าน่าจะมาจากที่รถแล้วจะขึ้นข้างบนบ้านนะคะ
ก็ลืมอะเนอะ
แต่ที่อยู่ตรงคางนั้นไม่ใช่ใช่ไหม

แฟนเอามาให้ เออแล้วก็มายืนต่อว่าต่อขานกันอยู่เนี่ย
ทีนี้ผู้หญิงมีประโยคที่พูดว่าเป็นแค่รอปภกินเงินเดือนพวกฉัน
ทีนี้คุณผู้ชมเห็นภาพจากมุมที่คนถ่ายแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวไปดูอีกมุมหนึ่งจากกล้องวงจรปิดด้วยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือลูกศรสีเขียวเนี่ย
คือรอปภนะคะที่มีเรื่องกันแล้วก็สามีภรรยา
ทีนี้ พอมันเป็นเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเนี่ยนะคะ
คือลูกบ้านผู้หญิงเขาก็ชี้แจงแหละว่าปกติจะใส่หน้ากากอนามัยตลอด
แต่ว่ารอบนี้คืออยู่บนห้องก็แค่ลืมแล้วทำไมถึงขึ้นห้องพักไม่ได้
รอปภเองก็พยายามที่จะพูดให้เข้าใจ
แต่เหตุการณ์ที่คุณผู้ชมเห็นมันเริ่มรุนแรงขึ้น
เพราะว่ามีผู้ชายอีกคนนึงเมื่อกี้คุณผู้ชมจะเห็นใช่ไหม
ผู้ชายอีกคนนึงเนี่ยน่าจะเป็นช่างประจำอาคารเนี่ย
ก็เข้ามาแล้วก็มาโต้เถียงกับลูกบ้านด้วยมีการผลักอกกันด้วยนะคะ
ทีนี้พอมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะคะ
คุณผู้ชมจังหวะเนี้ยที่ที่ลูกศรชี้เนี่ย
มันเป็นจังหวะที่สามีเข้าไปหาเรื่องรอปภ.
แล้วเหมือนกับจะผลักภรรยาก็พยายามเดินไปห้าม
แต่ตอนที่ทีมข่าวของเราลงพื้นที่
ไปเจอกับรอปภคนในคลิปนี้
ชื่อว่าคุณนรเทพวรรณสังอายุ สามสิบ ปี

รปภคนนี้เนี่ยเป็นรปภที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

ตักเตือนลูกบ้านที่ไม่ได้สวมหน้ากากอนามัย
แต่ว่าลูกบ้านคนนี้เขาไม่ยอมแล้วเขาก็ไม่พอใจ

สามีลงมาใช้ศอกกระแทกใส่รอปภด้วย
แล้วก็มีการต่อว่ามีการจะทำร้ายร่างกายกัน
จนลูกบ้านไปติดต่อนิติบุคคลให้มาไกล่เกลี่ย
ทีนี้ตัวรอปภเองเขาก็บอกนะบอกว่า
เอาจริงผมรู้สึกท้อแท้เหมือนโดนดูถูก
เหมือนโดนเหยียดหยามในอาชีพ
แล้วเขาก็บอกด้วยนะว่าอยากให้ลูกบ้านมาขอโทษนะคะ
บ้านเขาไม่ยอมครับ ไม่ยอม ใช่ครับ เพราะว่าเขาบอกว่าเป็นลูกบ้านทำไมถึงขึ้นขึ้นตึกไม่ได้ อ่า ครับ
เดี๋ยวว่าคนเราน่าจะอาชีพไหนมันก็สุจริงเหมือนกันนะครับ
นี่แล้วพอมันเป็นคลิปมาแบบนี้เนี่ยนะคะ
ลูกบ้านเนี่ยตอนแรกเขาก็มีการออกมาบอกด้วยว่า
จะฟ้องคนที่ถ่ายคลิปไปลงโซเชียล
เราก็อยากรู้ว่าความคืบหน้าเรื่องนี้เป็นยังไง
ล่าสุดเนี่ยนะคะก็มีการติดต่อไปที่นิติบุคคลของอาคารนี้แล้ว
นิติบอกแบบนี้ค่ะบอกว่ามันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้น
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเมื่อ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมา
ตอนนี้ทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ตักเตือนรอปภของอาคารไปแล้วด้วย
นิติบอกว่าการให้สวมแมสมันเป็นมาตรการของอาคารจริง
แต่สมมตินะถ้าต่อไปลูกบ้านคนไหนที่ติดขัดไม่มีแมสเนี่ย
ก็อยากให้รอปภมาบอกนิติให้นิติจัดการ
เพราะว่านิติเขาจะมีทางแก้ไงอย่างเช่นมีแมสสำรอง
แล้วก็อาจจะเป็นคนมาชี้แจงเอง
ทีนี้นิติก็มีการต่อว่ารอปภเหมือนกันนะว่ารอปภจริง
ก็ไม่ได้มีอำนาจหน้าที่ห้ามไม่ให้ลูกบ้านเนี่ยขึ้นขึ้นห้อง
เพราะว่าจริงห้องมันก็เป็นสิทธิ์ของเขา
ทีนี้นิติก็เลยบอกว่าคือมันก็โตเถียงกันด้วยอารมณ์ล่ะค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะมีการเรียกร้องค่าเสียหาย
ติบอกว่าก็จะต้องไปดำเนินการกันเอาเอง

แล้วนิติก็บอกว่าเดี๋ยวจะต้องอบรมรปภเรื่องแบบนี้ด้วย

ไม่อยากให้เรื่องนิดหน่อยมันกลายเป็นเรื่องเป็นราว

ก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่ายแหละนะฮะ

รอปภเองก็มีเหตุผลของรอปภนะครับ